พาลงใต้ไปที่จังหวัดตรังนะคะ คุณยายท่านหนึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชรา
ทีนี้สามีคุณยายทำไงเป็นอดีตควานช้าง
แล้วก็เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะฟาร์มช้างด้วยนะคะครับทำไงคะ
ใช้ช้างทั้งหมดสิบเก้าเชือกมาแห่ขบวนศพของคุณยายนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่ค่ะนี่นะคะ
ช้างสิบเก้าเชือกซึ่งเป็นช้างพลายสิบสองเชือกแล้วก็ช้างพังอีกเจ็ดเชือก
ถูกนำมาร่วมขบวนแห่เคลื่อนศพ
คุณยายชื่อว่าคุณยายสร้อยเหมรัฐอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
คุณยายเป็นภรรยาของคุณตาเหมรัฐนะคะเหมเหมรัฐอายุเก้าสิบปีโอ้
คุณตาเนี่ยเป็นอดีตควานช้างชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มช้างในย่านตาขาวจังหวัดตรังด้วย
ขบวนแห่เริ่มจากบ้านพักก่อนเลยค่ะ
มุ่งหน้าไปที่วัดไหลำใหญ่ วัดลำไหนะคะเพื่อทำพิธีฝังศพ
ระยะทางเนี่ยกว่า สาม กิโลเมตรนะคะโดยมีลูกหลานแล้วก็เครือญาติร่วมทำพิธีกันเป็นจำนวนมาก
หลานของผู้ตายเนี่ยเป็นคนถือภาพถ่ายของคุณยายนั่งอยู่บนหลังของพลายแบะที่เดินนำขบวนแห่นะคะ
ตลอดเส้นทางคุณชาวบ้านเนี่ยก็ออกมาดูค่ะชาวบ้านจำนวนมากพาลูกพาหลานมาร่วมชมขบวนแห่
พร้อมกับถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกสร้างความตื่นตาตื่นใจนะคะ
เจ้าของฟาร์มช้างเปิดโอกาสให้ชาวบ้านแล้วก็เด็กเนี่ยทดลองด้วยนะแบบนี้ค่ะ
ขึ้นไปนั่งบนหลังช้างได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากนะคะ
คุณตาเจ้าของฟาร์มช้างเล่าบอกว่าเลี้ยงช้างมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ชอบช้างเป็นที่สุด ช้างทุกตัวมีนิสัยต่างกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิสัยดีนะคะไม่ดุร้ายหรือเป็นอันตรายกับใคร
ส่วนการนำช้างมาร่วมขบวนแห่ศพแบบนี้ก็เป็นความต้องการของลูกหลานแล้วก็เครือญาติ
ภรรยาเนี่ยถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะ
ระกูลเหมรัฐเนี่ยถือว่าเป็นตระกูลดังที่เลี้ยงช้างมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ปัจจุบันมีช้างทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เชือกด้วยกันค่ะ